ไปดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นใน
กรุงเทพมหานครนะคะคือหลายคนเห็นคลิปนี้
ก็งงว่าเกิดอะไรขึ้นกับพี่แกนะคะ
คุณผู้ชมดูคลิปต้นเรื่องกันก่อนเลยค่ะ

คันอื่นเขาจอดนี่ไม่จอดค่ะ
ไปต่อไปบวกเข้ากับเบนท์แบบนี้ค่ะสุดท้าย

แล้วปรากฏว่าตอนนี้อาการสาหัสนะคะ
นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
สืบสอบถามเบื้องต้น
ก็เมาค่ะ เมาแล้วก็ฝ่าไฟแดงฝ่าไฟแดงแล้วก็ไม่ยอมหยุด
ไปต่อแบบนี้ไม่ได้ไปต่อจริงนะ
คุณควรจะหยุดตั้งแต่รอบแรกที่โดนรถเฉียวแล้วนะ

เห็นไหมวงกลมเนี่ยไฟแดงเนี่ยซ้ายมือหน้าจอเนี่ยค่ะ
ไม่มีใครออกมาเลยนะแม้กระทั่งมอเตอร์ไซคันอื่น
คันอื่นเขาก็หยุดอยู่แบบนี้เนี่ยค่ะ
คุณผู้ชมจุดเกิดเหตุเนี่ยก็คือบริเวณสี่แยก
บนถนนชิดลมทางที่มาจากถนนเพชรชบุรีค่ะ

ใช่เขาบอกว่าตอนที่คุณโดนเฉียวครั้งแรกเนี่ย
คุณควรจะหยุดข้างทางแล้วจะรอประกัน
หรือไปรักษาตัวไปหาหมออะไรก็ว่าไป

แล้วก็เลยกลายเป็นคลิปอุบัติเหตุนะคะ
เฟซบุ๊กเฟซบุ๊กหนึ่งเขาเอาคลิปนี้มาโพสต์
พร้อมกับเขียนข้อความบรรยายบอกว่า
เมาฝ่าไฟแดงไปชนรถขนเงิน
หลังจากนั้นก็ลุกขึ้นมาไปบวกกับเบ้นต่อ
สรุปตอนนี้นอนไม่ฟื้นแล้วจ้า
นับว่าเป็นอุบัติเหตุอุทาหรณ์ที่เรานำมาเตือนกันนะคะ
เฉียวครั้งแรกเหมือนข้างบนเขาเตือนแล้วนะ
ว่าให้หยุด นะฮะ